อาหารการกินขนมพื้นเมืองพื้นบ้าน

ชาวมุสลิมเขารวมตัวกันทำขนมพื้นเมือง
หายากแล้วก็ไม่ได้ทำบ่อยนะคะ

ทำจากธัญพืชหลากหลายชนิด
แล้วก็มีผลไม้หลากหลายนะคะ

ชาวบ้านบ้านแประเหนือ
ก็กำลังร่วมไม้
ร่วมมือกันนะคะเตรียมทำขนม
อาสุรอเป็นการแข่งขัน
ทำประชันฝีมือกันระหว่างชุมชน

ชาวบ้านที่นี่เขาใช้วิธีแบบโบราณค่ะ
ก็คือใช้ข้าวสารหัวมันลูกเดยถั่วและข้าวโพดเป็นหลักเลย
เป็นธัญพืชหมดเลยนะ ใช่แล้วแต่ละอย่างก็มีประโยชน์ต่อร่างกาย
ใช่วิธีการทำนี่แหละค่ะก็คือจะเอามากวน
กวนข้าวอสุรอหรือขนมอสุรอเป็นประเพณีท้องถิ่นของชาวไทยมุสลิม
อาสุรอเนี่ยเป็นภาษาอารับนะแปลว่าการผสมการรวมกัน
ก็คือการนำสิ่งของที่รับประทานได้หลายอย่างมารวมกัน
เออมีทั้งขาวทั้งหวานนะปนกันไปหมดเลยนะคะแต่ว่าความลงตัวก็คือความอร่อยนั่นเอง
โอ้โหอยากลองชิมซะแล้ว ไม่เคยทานเลยอะ ค่ะแต่ว่าที่นี่เนี่ยนะ
เขามีความต่างของขนมอาซูรอก็คือว่าจะกินเป็นของหวานเป็นน้ำขลุกคลิกเนี่ย
ถ้านึกภาพขนมหวานอย่างอื่นก็อาจจะเหมือนลูกเดือยบวช ข้าวเหนียวเปียก
เออทำนองนั้นทำนองนั้นแต่ที่อื่นเนี่ยค่ะจะนิยมกวนจนแห้งแล้วก็เทใส่ถาด
โรยงาขาวงาดำตัดเป็นชิ้นๆ ใช่แต่ละพื้นที่ต่างกันนะคะ คล้ายๆถั่วตัด
รสชาติอย่างที่คุณบอกว่าจะน่าอร่อยแค่ไหนบอกเลยว่าหอมหวานมันอร่อยหากินยากด้วย
ที่สำคัญขั้นตอนการทำกว่าจะได้ใช้เวลาไม่ต่ำกว่าสามชั่วโมง
แล้วก็ต้องอาศัยความสามัคคีของคนในหมู่บ้านช่วยกันทำนะคะ
ส่วนการทำขนมอาสุรอครั้งนี้เนี่ยเป็นการแข่งขันกันต้องกวนขนมให้ได้ถึงแปดกระทะ
เอาล่ะ งานใหญ่ งานใหญ่ของหมู่บ้านละค่ะ ใช่ เออ ก็เลี้ยงคนได้ทั้งหมู่บ้านเลย
ก็เลยต้องระดมพลกันช่วยกันคนละไม้คนละมือแสดงออกถึงความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
ก็จะส่งผลต่อการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
พอทำเสร็จแล้วอะแจกจ่ายกันกินทั้งหมู่บ้านค่ะ เป็นไง
ดูจากส่วนผสมแต่ละอย่างแล้วเนี่ยเป็นของมีประโยชน์ทั้งนั้น
ใช่ค่ะเป็นสิ่งที่คุณไม่ค่อยชอบ อะไรที่มีประโยชน์คุณไม่เอา
ธัญพืชอะไร พวกนี้ผมก็ ทานคุณชอบอะไรที่มันมีประโยชน์บ้างไหมทานบ้างไหม
ทานสิครับทานอะไรพืชผักผลไม้ผมก็ทานหมดอะไรที่มีประโยชน์
แต่เป็นเพราะว่าผมอาจจะทานเยอะไปหน่อยมันก็เลยออกมาบวมแบบนี้
จริงทุกอย่างมันอยู่ที่ความเหมาะสมความพอดีทานเยอะไปน้อยไปไม่ดีทั้งนั้นแหละ
บางคนบอกว่าลดความอ้วนทานแต่ธัญพืชให้มันน้อยลงหน่อยไม่ทานอะไรเลยอย่างนี้ก็ไม่ดี
ได้สารอาหารไม่ครบนะคะ ต้องครบห้าหมู่ด้วยนะคะ